คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์สลดนี้หน่อยค่ะ

ตรงทางรถไฟค่ะซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นรอยต่อ
ระหว่างอำเภอเมืองปฐุมธานี
กับรอยต่อของสอนอดอนเมือง

แล้วพอเห็นรถไฟมาเธอไปนอนพาด
ให้รถไฟทับเธอจนเสียชีวิตนะคะ

มานั่งมานอนให้รถไฟทับเลย
ใช่ค่ะแล้วก็สภาพรถไฟที่คุณผู้ชมเห็น
คือเป็นรถไฟบรรทุกน้ำมันนะ

เหมือนกับรถไฟที่แบบขนส่งเดินทางแบบนี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นฟ้ายังมืดอยู่เลยช่วงตีห้าครึ่งที่ผ่านมาค่ะ
ศูนย์วิทยุตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีเนี่ยได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีผู้หญิงคนนึงมานั่งให้รถไฟทับเสียชีวิต
พื้นที่ตรงนั้นอย่างที่บอกเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างสอนอดอนเมือง
กับพื้นที่ตำบลหลักหกที่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ทีนี้พอได้รับแจ้งแล้วก็ต้องประสานมูลนิธิป่อเต็กตึง
ให้ไปตรวจสอบก็พบว่าขบวนรถไฟหัวรถจักรเลขที่ สี่สองสองสาม เนี่ย
เป็นรถไฟที่บรรทุกน้ำมัน
จอดอยู่ในพื้นที่ตำบลหลักหกที่อำเภอเมืองปฐุมธานี
กำลังจะเข้าสู่ดอนเมือง ห่างออกไปอีกประมาณสองร้อยเมตรค่ะ
พบผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงวัยกลางคน
อายุน่าจะสักประมาณ สามสิบห้า สี่สิบ ไม่เกินนี้เนี่ยนะคะ
ใส่เสื้อใส่กางเกงสามส่วนขาสั้นสีชมพู
แล้วก็ถูกรถไฟที่บรรทุกน้ำมันชนจนเสียชีวิต
สภาพคือข้อเท้าซ้ายขาดนะคะแล้วก็ขาซ้ายขาด

โหลกศีรษะเปิดเสียชีวิตอยู่กลางรางรถไฟเลย
จากการสอบสวนเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
ก็คือนายวิสรุธกลับศรีก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าได้รับแจ้งว่ามีรถไฟชนคนเสียชีวิต

ชนคนเสียชีวิตในเขตดอนเมือง
แล้วมีคนที่อยู่บนหัวรถจักรเขาแจ้งนะ
บอกว่าตอนนั้นก็กำลังขับมามาถึงจุดที่เกิดเหตุ
เห็นนะเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ริมทางรถไฟ
แล้วพอรถไฟมันมาใกล้จะถึงแล้ว
มานอนพาดรางรถไฟให้รถไฟทับจนเสียชีวิต

ในตัวผู้เสียชีวิตก็ไม่พบหลักฐาน
ไม่พบเอกสารหรือว่าบัตรประจำตัวประชาชน
คาดว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
และพื้นที่ตรงนี้เป็นเขตรับผิดชอบของสนดอนเมือง

แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงเนี่ย
นำศพส่งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อรอติดต่อญาติให้มาดำเนินการรับศพ
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปด้วยนะคะ ครับ